แปลกมันก็มักจะมาช่วงนี้แหละคุณผู้ชม
มันก็จะมาใกล้กลางเดือนบ้างปลายเดือนบ้าง
วันนี้วันที่สิบสี่อย่างที่บอกไปแหละ
บางคนบอกอุ๊ยนอกจากสงกรานแล้วที่เราได้หยุดกันแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นสลากินแบ่งรัฐบาลกันต่อด้วย
พูดถึงเรื่องของความเชื่อมันก็อยู่คู่กับคนไทยมานาน
เราก็ปฏิเสธกันไม่ได้แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่า

เพราะว่าเรื่องต่อไปที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูนั้น

ตะเคียน ตะเคียนเนี่ยเรานำเสนอกันมาหลายที่แล้วนะ
หลายจังหวัดนะเขาก็มีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไป
แต่วันนี้เรารวบรวมห้าตะเคียน
ประจำรายการตลอดข่าวมาฝากคุณผู้ชม

อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ห้า และนี่ก็คือ
ตะเคียนยักษ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านแปลงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเล่าว่า
มีคนในหมู่บ้านหลายคน
ได้ฝันประหลาดโดยฝันว่ามีหญิงสาวมีอายุมาบอกให้ช่วย
นำร่างตนขึ้นจากน้ำ
เพราะว่าอยู่ในคลองมานานกว่าร้อยปี
จนกระทั่งมีโครงการขุดลอกคลองทรายขาว

ปรากฏว่าบุ้งกี่รถได้กระทบกับท่อนไม้ขนาดใหญ่
เมื่อตรวจสอบดูก็พบว่าเป็นไม้ตะเคียน
จึงนำขึ้นมาไว้ที่บริเวณวัดบ้านแปลง
ทำให้ชาวบ้านเริ่มเกิดความเชื่อความศรัทธาในต้นตะเคียนต้นนี้
จึงพากันมากราบไหว้
โดยเฉพาะสายนักเสี่ยงดวงตัวเลข
ก็ไม่พลาดที่จะนำแป้งมาถูต้นตะเคียน
เพื่อหวังขอโชคขอเลขเด็ดกัน

ตะเคียนยักษ์อันดับที่สี่นี้
อยู่ที่โครงการขุดแก้มลิงขนาดใหญ่ของอบตดอนแรด
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านคาดว่าต้นตะเคียนต้นนี้
น่าจะมีอายุราวสามร้อยปี
และที่แปลกกว่าต้นตะเคียนที่อื่นนั่นก็คือ
ที่บริเวณลำต้นในหลายจุด
มีเกล็ดขาวคล้ายเกล็ดเกลือที่บริเวณแก้มลิงนี้อาจจะเป็นอุโมงเกลือ
จึงถูกแช่เกลือไว้ทำให้สภาพต้นตะเคียนยังสมบูรณ์อยู่
ส่วนเรื่องลี้ลับที่เคยเจอมาชาวบ้านเล่าว่า
ตนและชาวบ้านต่างก็พากันออกมาเสี่ยงโชคตามปกติ
ได้มีคนหนึ่งได้แกะเอาเปลือกของต้นตะเคียนไปถือไว้
คนทรงเจ้าเดินเข้ามาชี้หน้าและต่อว่าคนที่แกะเอาเปลือกต้นตะเคียนว่า
จะเอาหนังไปทำไมแยกหนังไปทำไม
คนนั้นจึงรีบเอาเปลือกต้นตะเคียนเก็บไว้ที่เดิม
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชาวบ้านที่ไปกราบไหว้ต่างตกอกตกใจ
และไม่มีใครกล้านำเอาเศษไม้กลับไปที่บ้าน
กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดลี้ลับของต้นตะเคียน
ที่ตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้

พากันไปที่วัดบ้านคลองสามัคคีธรรมหมู่ที่สองตำบลน้ำขุมอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย
ที่นี่มีชาวบ้านได้โชคหลังจากเดินทางมากราบไหว้
และขอพรจากแม่มาลัยศรีหรือต้นตะเคียนอายุกว่าห้าร้อยปี
และก็สมหวังได้ลาบกันไปแล้วหลายราย
สังเกตได้จากชุดไทยที่นำมาแก้บนกันได้
เรียกว่าเต็มพื้นที่เลยทีเดียวล่ะครับ

ไปกันที่สวนป่าบ้านเสาห้าตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านพบต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์
หรือแม่แก้วเรือนทอง
เคียนเก่าแก่ที่มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
ซึ่งตลอดทั้งวันมีชาวบ้านแห่กันมากราบไหว้
ขอเลขเด็ดจากแม่แก้วเรือนทองอย่างไม่ขาดสาย
ชาวบ้านหลายคนจึงได้ร่วมกันสร้างเป็นห้องกระจกติดแอร์
ให้กับแม่แก้วเรือนทองได้อยู่อย่างสบาย
แม่แก้วเรือนทองยังเป็นที่ร่ำลือในการบนบานสารกล่าวในเรื่องของหน้าที่การงานอีกด้วยนะครับ

บอกเลยครับว่าตะเคียนของที่นี่ศักดิ์สิทธิ์แบบสุด
อยู่ที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองอีกแล้ว
ต้นหนึ่งมีชื่อว่าพ่อปู่ทองคำอายุกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปี
และอีกหนึ่งต้นชื่อว่าแม่ย่าสุวรรณเกษรอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปี
ถ้าใครยังไม่พอที่นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ให้โชคให้ลาบ
และเด็ดดวงไม่แพ้กันนั่นก็คือ
ขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านต่างเดินทางมาส่อง
มาตีเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากและก็ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้วด้วยล่ะครับ
และนี่ก็คือต้นตะเคียนอันดับที่หนึ่ง Hall of Fame ประจำรายการตลอดข่าว แม่ เป็นตะเคียน top ไฟว์ top ห้าเลย ของประเทศ อ๋อเหรอ โอ้โห ใช่ค่ะ เออของรายการเราด้วยนะที่เรารวบรวมแบบว่าเรื่องราวความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์มาให้คุณผู้ชมดูกันแต่ก็ย้ำนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำอีกครั้งแล้วกันใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เออ ครับ อืม